เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคนในเครื่องแบบกันหน่อย
หลายคนอยากได้แบบแฟนเป็นคนในเครื่องแบบ

คราวนี้พาไปดูถึงสองเครื่องแบบเลย
เป็นเครื่องแบบรอปภแล้วก็เครื่องแบบตำรวจค่ะ
เป็นรบพอสาวหน้าตาสวยเลยแหละ

หน้าเหมือนดาราฮอลลีวูดไปดูกันค่ะเหมือนหรือเปล่า

เป็นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้า

สังเกตดูดีนะคะว่า
คุณตำรวจเนี่ยหน้าตาคล้ายกับใคร

คือดูดีนะแต่นึก ไม่ออกอะใครคะ เออ
เดี๋ยวจะบอกให้เหมือนดาราฮอลลีวูดคนนึงนะคะ
ละไม้คล้ายกันเลยเพราะว่าบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่เนี่ย
พอเห็นนายตำรวจระดับนายพลท่านนี้นะคะ
โอ้โหกรี๊ดกันสลบเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า
พลตำรวจตรีจารึกเนี่ยเขาหน้าตาละไม้คล้ายกับ

ริชาร์จเกียร์คนนี้นะเห็นไหม

ไหมนี่เทียบกับจ่ะไปเลย
แต่ริชัดเกียร์นี้อาจจะยังเด็กอยู่
ตอนนี้ริชาร์จเกียร์ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน
ริชาร์จเกียร์เป็นนักแสดงที่ค่อนข้างจะเกรงใจภรรยา

ไม่ใช่เขาก็เกียร์เฉยไม่มัว
แต่ถ้าคุณชนะเนี่ยเกียร์มัวได้อยู่

คุณเป็นญาติดิฉันหรือเปล่าจริง
ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะว่าริชัดเกียร์มัว ไม่ใช่
ไปฟังเสียงท่านพลตรีกันค่ะ ต้องบอกว่าท่านท่านพิทยาท่านรองผู้บัญชาการเนี่ย
ท่านก็รุ่นติดกันนะนะค่อนข้างคุ้นเคยกันเขาคงอันนี้ผมคิด
เองนะเขาพอเจอทีไรเขาก็จะแซวผมว่าผม
เหมือนริชาร์ดเกียร์คือผมเข้าใจว่าเขาดูว่าผมไม่ย้อมผมไง มันไม่ย้อมผมแล้วมันออกมาใน อ๋อ

คดีค้ายาเสพติดนะแล้วก็คดีอาทยากรรมต่างนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าท่านพลตรีเขาชอบทำงานแบบปิดทองหลังพระ
ก็คือจะมีอุปนิสัยเรียบร้อยสุขุมนะคะ
แล้วก็มีความสามารถทั้งบูและบุญเลยนะ
จนมีฉายาด้วยได้รับฉายาว่าสุภาพบุรุษมือปราบค่ะ
ว้าวยอดจริงเลยนะ
โหไปประกบกับดาราฮอลลีวูดได้เลยนะเนี่ย
นี่ขนาดท่านแบบดูมีอายุแล้วยังดูดีนะ

นี่ถ้าผมดูมีอายุแบบนี้บ้าง
แบบว่าผมแบบว่าขาวขึ้นนี่
คะครูนั่นนะคุณ

บ้านมีกระจกไหมเดี๋ยวซื้อไปฝาก เอาไปดู

เอ้ามาดูอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เอาใจหนุ่มกันบ้างนี่เลย
รอปภสาวสวยคนนี้
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นขวัญใจคนแถวนั้นเลยนะครับ

เสียงคุณเป็นเสียงสองอะเวลาอ่านข่าวนี้

ชนะเกียร์นะ โอเค

นางสาววัลดากันตะพลจรรทร

คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
โอ้โหเธอนะครับใช้เวลาในช่วงปิดเทอมมาทำงาน
หารายได้พิเศษด้วยการเป็นรอปภในห้างสรรพสินค้า โอ้
เธอบอกว่าได้ค่าแรงในวันละ สี่ร้อยหกสิบห้า บาท
โอ้โหพอไปเป็นรอปภที่นั่นนะครับ

หนุ่มเดินผ่านประตูเนี่ยนะครับ

คือเดินไปเดินมาประตูเรียกว่าไม่แห้งเลย
พอมันเขาบอกว่าประตูมันทรงมันสูงอะไรไม่เกี่ยวนะเดินสะดุดปุ๊บปั๊บ

เติมค่ะด้วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วจูนก็บอกว่าทำงานนี้เนี้ยมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วล่ะ
ไปลองฟังเสียงน้องเขาหน่อยครับ แต่ละวันก็คือพอเก้าโมงเขาจะปล่อยจุด
หนูก็จะต้องมาเดินตรวจที่จุดของหนูอะค่ะ เดินตรวจบริเวณก่อนศูนย์การค้าเปิด
ดูความปลอดภัยดูความเรียบร้อย แล้วก็อยู่จุดห้ามทิ้งจุดไปไหน
แล้วก็ให้บริการลูกค้าด้านสถานที่ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆ ว่าอยู่จุดไหนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ให้น้องแนะนำถึงเยาวชนคนอื่น ค่ะ คืออยากจะบอกน้องๆนะคะ
หรือวัยรุ่นสมัยใหม่นะคะว่าถ้าจะมีหรืออยากทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพาร์ทไทม์เนี่ย
แนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้เวลาว่างที่มีทำได้เลยค่ะ
เป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไม่ต้องอายค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ขอให้เป็นอาชีพสุจริตอะค่ะแล้วเราก็ควรภูมิใจไว้นะคะ
มีเรื่องดีๆก็ควรจะแบบ ติดตามเอาไปเป็นแบบอย่างได้อะค่ะ
สุดยอด นี่เขาไม่ใช่แค่เพิ่งจะดังอะเขาเป็นเน็ตไอดอลอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกว่าแต่นี่แหละเน็ตไอดอลตัวจริงเสียงจริงเลย
ออกหน้าเกิดออกนอกหน้านอกตามาก กลับไปตบต่อที่บ้านไหม เจ็บมือไปหมดแล้ว
ต้องบอกเลยนะคุณจากการที่เราได้ฟังบทสัมภาษณ์เขาน้องเขามีความคิดดีนะ
ถูกต้องทำงานอะไรก็ได้ขอแค่เป็นอาชีพที่มันสุจริต
เท่านั้นเองแล้วเนี่ยงานพาร์ทไทม์เธอไม่เกี่ยงงานเลยนะ
ว่าจะลำบากขนาดไหนเด็กเสิร์ฟก็ทำมาแล้วนี่แหละเน็ตไอดอล
หน้าตาดีจะไปทำงานอะไรก็ได้แต่ก็เลือกที่จะเป็นรปภ.
เพราะจะได้รู้ว่าแบบพี่รปภเขาทำงานหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหน
ได้เรียนรู้หาประสบการณ์หลากหลายน่าเอาเป็นแบบอย่างจริง ยอดอะจริง ๆ ค่ะ